คุณผู้ชมไปดูพิธีทำขวัญนาคกันหน่อยที่จังหวัดกำแพงเพชร
เขาบอกว่าพิธีทำขวัญนาคครั้งนี้ไฟลุก

ค่ะ ใส่ยอดบายสีได้เลยนะครับทุกคนทุกผู้ ร่วมทำบุญกับทางเจ้าภาพนะครับ

ถ้าพูดถึงว่าเต้นไฟลุกด่าไฟลุก

ลุกมาจากยอดของบายสีอะค่ะ

ภายในงานบวชของนายอิสเรศสนทิพงศ์จัดขึ้นเมื่อ ยี่สิบสอง มกราคม
จากการสอบถามในวันเพ็ญเจริญพรอายุ ยี่สิบสี่ ปีเป็นหมอทำขวัญในคลิปค่ะ
เล่าว่าเริ่มทำพิธีไปสองชั่วโมงตอนนั้นกำลังเริ่มทำพิธีหน้า
เขาเรียกว่าร้องแหล่บายสีก็คือการชมบายสีแต่ละชั้น
แล้วค่อยถึงขั้นตอนการแกะใบสี
เจ้าภาพก็ต้องไปจุดเทียนชัยเบิกเลิกมงคลในการเปิดงาน
ซึ่งเทียนอยู่ไหนเทียนอยู่บนสุดนะคะ
จู่ระหว่างที่แหล่ไปได้สักครู่
ไฟจากเทียนชัยก็เริ่มแล้วเริ่มปลิวสวัยแล้ว
ไปติดกับสายรุ้งที่เขาตกแต่งในงานนะคะ

และสายรุ้งเป็นอะไรเป็นกระดาษโอ้โหลามอย่างรวดเร็วเลยนะคะ
แล้วก็หล่นลงมาใส่ทีมงานคนอยู่ในงานค่ะ

หลบกันบางคนไม่กลัวก็เข้าไปช่วยดับไฟ
ขณะที่ตัวหมอทำขวัญใช้น้ำมนต์
มองซ้ายมองขวาอะไรล่ะที่จะมาดับไฟได้
คว้าขันน้ำมนต์สาดเข้าไปใส่เปลวไฟ

กองตีป้งอะไรอย่างนี้

เหตุการณ์นี้ทำให้ผู้ร่วมงานตกใจ
หมอขวัญก็เลยอะหยุดร้องแป๊บนึงประกาศผ่านเครื่องเสียงว่า
เป็นแค่อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นได้
ซึ่งตามความเชื่อถือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้วค่ะ
เพราะว่าหลายคนเห็นแบบนี้ตกอกตกใจเอ๊ะหรือว่าจะบวชไม่ได้แล้ว

เรื่องนี้เรื่องดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์รับรู้แล้วว่าอย่างนั้นนะ
ต่อมาหลังจากดับไฟพิธีกรรมสามารถดำเนินต่อไปได้

พระอิสเรศสนทิพงศ์น่าจะเข้าพิธีบวชแล้วค่ะ
ชื่นชมหมอขวัญนะคะ มีไหวพริบและมีสติในการแก้ปัญหาด้วย
เรื่องร้ายก็จะกลายเป็นดีได้บวชแล้วก็อนุโมทนาบุญ